ชาวอำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานีได้เก็บรถแทรคเตอร์พระราชทาน
พร้อมบันทึกเป็นเรื่องราวบอกต่อสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเห็นความทุกข์ยากของประชาชนในอดีตค่ะ
ภายในสวนสาธารณะขององค์การบริหารส่วนตำบลอีปัน ริมถนนหลวงสายเวียงสะกระบี่
อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังได้รับพระราชทาน
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อปี สองพัน
หลังพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตกราบบังคมทูลว่า
ประชาชนในพื้นที่อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังต้องสัญจรทางน้ำ จึงพระราชทานรถแทรกเตอร์คันนี้ เพื่อสร้างเส้นทางสัญจรให้กับประชาชน นอกเหนือจากการสัญจรทางน้ำ
เรื่องราวในครั้งนั้นยังอยู่ในความทรงจำของนายเสวต ดำดวงโรม
ชาวบ้านในพื้นที่ แม้ขณะนั้นจะอายุเพียง สิบเอ็ด ปีนะคะ
แต่ก็ตื่นเต้นที่เห็นเฮลิคอปเตอร์และรถแทรคเตอร์จากในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่เข้ามาสร้างถนนให้กับพวกเขาได้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
หลังจากที่รถแทรคเตอร์ประกอบเสร็จสิ้นภายในไม่กี่วันหลังจากที่ลำเลียงมาถึง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนิน
มาทรงเยี่ยมประชาชนที่อำเภอพระแสง และได้พระราชทานรถแทรกเตอร์ด้วยพระองค์เอง
จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรต่อเนื่องถึงสี่ครั้งด้วยกัน
เมื่อถนนเส้นนี้สร้างเสร็จและได้รับการพัฒนาตามยุคสมัยมาอย่างต่อเนื่อง
จึงกลายเป็นถนนสายหลักเส้นหนึ่งที่ใช้เชื่อมโยงระหว่างฝั่งทะเลอันดามันกับอ่าวไทย
เหตุการณ์ในครั้งนั้นยังคงตราตรึงในความทรงจำของชาวอำเภอพระแสง
และได้มีการเก็บบันทึกรักษาทั้งในแบบภาพเคลื่อนไหวและพิพิธภัณฑ์ภาพไว้เป็นอย่างดี
ให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังอำเภอพระแสง
รวมถึงพระอัจฉริยภาพด้านต่างๆที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ในทุกๆด้านค่ะ